ทีนี้ไม่อยากใช้แบงค์ใช่ไหม

กดจากปุ่มในแอปเป๋าตังค์
แต่ปรากฏเมื่อเช้ามันเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นคุณผู้ชม

นี่แหละค่ะคนโพสต์บางคนนะคุณสืบสกุล
ยืนอยู่หน้าร้านหมูปิ้งกำลังจะซื้อกำลังจะกดจ่ายตังค์
เอ้าปุ่มมันหายไปไหนทำยังไงดี
นี่แหละค่ะผู้ใช้งานเขาก็งงกันเป็นแถบเลยนะ
เพราะว่าปุ่มมันหายไปไม่สามารถใช้จ่ายได้
ทำไมมันหายไปล่ะคะปุ่มนี้แล้วจะใช้งานยังไง
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าปัญหานี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะ
มันเกิดขึ้นกับบางคนแล้วบางคนก็ยังใช้งานได้ตามปกติ
แล้วเรื่องนี้ค่ะทางด้านรองโฆษกระทรวงการคลัง
อย่างนายพรชัยธีระเวทเนี่ยก็เปิดเผยนะคะ
ว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมา
โครงการคนละครึ่งหายไปจากแอปเป๋าตังค์
ส่งผลต่อการใช้เงินซื้อสินค้าของกินของใช้
แล้วปัญหานี้มันเกิดขึ้นเฉพาะบางคน

เพื่อให้แอปเป๋าตังค์กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม
แล้วตอนนี้ระบบก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แนะนำเผื่อบางคนเปิดแอปเป๋าตังค์ดู

ให้กดปิดแอปเป๋าตังก่อนแล้วก็เปิดระบบใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้จะกลับมาสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมไม่ต้องตกใจนะคะ
บางคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเงินฉันจะหายไปด้วยไหม

เมื่อเช้าถามกันมาเยอะนะฮะก็อย่าลืมด้วยนะครับ
เพราะว่าบางทีแอปเป่าตังค์เขาให้มีการทำไมนะโหลดใหม่
หรือว่าให้มีการอัปเดต อัปเดต นะฮะก็ต้องเข้าไปอัปเดตในการโหลดด้วยนะครับ